เรื่องราวของคนสิบสามคนที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติภัยภัยธรรมชาติที่คนไปติดถ้ำ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์นะครับแต่กำลังจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย
เกี่ยวกับเรื่องของความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจด้วยนะครับ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมจะจัดทำเรื่องนี้เป็นบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
สั่งการไปยังสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
ในการส่งเจ้าหน้าที่นักจดหมายเหตุ
เพื่อทำการจดบันทึกเหตุการณ์และภาพประวัติศาสตร์
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่คนทั้งโลกต่างให้ความสนใจ
และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไทย
แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระเมตตาและทรงห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าว
อีกทั้งยังเป็นการหลอมรวมความสมานสามัคคี
การส่งพลังน้ำใจจากทุกฝ่ายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่เข้ามาช่วยเหลือพร้อมให้กำลังใจกับทั้งสิบสามคน
อกจากนี้ยังมีการประสานงานระดับชาติในการระดมความร่วมมือในการวางแผน
การทำงานอย่างมีระบบตามมาตรฐานสากล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม บอกว่าการประมวลสถานการณ์และลำดับเหตุการณ์จะทำอย่างรอบด้าน
ภารกิจการวางแผนการค้นหากู้ภัยการช่วยชีวิตการระดมพลังจิตอาสาการลงพื้นที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
การประสานงานกับทีมผู้ช่วยเหลือจากต่างประเทศ การรายงานข่าวจากสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ
ตลอดจนการให้สัมภาษณ์ความรู้สึกของพ่อแม่ผู้ปกครองเยาวชนและผู้เกี่ยวข้อง
เมื่อทุกคนออกมาอย่างปลอดภัยแล้วก็จะได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของทั้งสิบสามคนด้วย
พร้อมกับเน้นย้ำว่าการทำบันทึกจดหมายเหตุจะต้องไม่กระทบต่อการทำงานของทีมช่วยเหลือ
ซึ่งเบื้องต้นจะรวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างๆทุกช่องทางจากนั้นจะนำมาประมวลเหตุการณ์ต่อไปครับ